คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นและเป็นข่าวใหญ่

เรื่องของรถทัวร์สองชั้นที่นำพาชาวกราศินไปเที่ยวและเกิดอุบัติเหตุที่นั่นนะครับ
ปรากฏว่าชาวโคราชตอนนี้ได้จัดพิธีในการทำบุญถนนหนทางในเส้นนั้นแล้ว
เพราะว่ากลัวอาถรรพ์ตัวตายตัวแทนนี่แหละครับ
แล้วก็ทางด้านร่างทรงทักขึ้นมาบอกว่าเจอ แปดสิบหก ดวงวิญญาณ ยังวนเวียนอยู่ในจุดเกิดเหตุ

ชาววังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมาได้จัดพิธีทำบุญเลี้ยงพระสงฆ์เก้ารูป
เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์รถทัวร์สองชั้นพลิกคว่ำจนทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง สิบแปด ศพนะครับ
ได้รับบาดเจ็บอีก สามสิบสอง คน ที่บริเวณโค้งมะกรูดหวาน ถนนสาย สามศูนย์สี่ ตรงนี้นะครับ
หลังจากนั้นได้ทำพิธีเรียกดวงวิญญาณเชิญดวงวิญญาณทั้งพิธีแบบไทยแบบจีน
โดยพิธีแบบไทยก็ได้นิมนต์พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์หนึ่งรูปทำการสวดถอนดวงวิญญาณ
และก็ประพรมน้ำพระพุทธมนต์เพื่อเป็นการปลดปล่อยดวงวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ให้ได้ไปผุดไปเกิดนะครับ
หลังจากนั้นได้ทำพิธีแบบจีนครับก็ให้ร่างทรงเนี่ยเชิญดวงวิญญาณ แล้วก็เผาส่งดวงวิญญาณให้ไปสู่สุคติด้วย นี่แบบจีนนะครับ
และร่างทรงที่ทำพิธีเปิดเผยออกมาแบบนี้คุณ บอกว่าดวงวิญญาณผู้เสียชีวิตเนี่ยนะฮะ
ยังวนเวียนอยู่ที่บริเวณโค้งมะกรูดหวานแห่งนี้ทั้งหมดถึง แปดสิบหก ดวง
โดยเป็นดวงวิญญาณเพศชาย สี่สิบห้า ดวง เป็นดวงวิญญาณของผู้หญิง สามสิบ ดวง
อกจากนี้ยังมีดวงวิญญาณของเด็กอีกนะสิบเอ็ดดวง
ซึ่งทั้งหมดนะครับจะได้ถูกปลดปล่อยให้หลุดพ้นจากจุดดังกล่าว
เพื่อที่จะได้ไปสู่สุขติต่อไป และก็ไม่เกิดเป็นเหตุการณ์อาถรรพ์ตัวตายตัวแทนแล้วนะครับ
เพราะว่าอาถรรพ์เหล่านี้เขาบอกว่าดวงวิญญาณจะไม่ไปไหน
ถ้าไม่มีคนมาตายแทนถ้าไม่มีดวงวิญญาณใหม่มาเฝ้าอยู่ตรงนี้นะครับ
โดยการทำบุญอุทิศส่วนกุศลแล้วก็เรียกวิญญาณในครั้งนี้ก็เป็นความเชื่อแต่โบราณ
ว่าหากที่ใดมีการเกิดอุบัติเหตุแล้วก็มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก
ก็จะมีดวงวิญญาณสิงสถิตอยู่ตรงนี้ไม่ยอมไปผุดไปเกิด
หรือเรียกว่าไปผุดไปเกิดไม่ได้เพราะไม่มีคนมาอยู่แทนนะครับ
ดังนั้นก็เลยต้องจัดให้มีพิธีเรียกดวงวิญญาณทั้งหมดให้ได้หลุดพ้นจากบ่วงกรรม
แล้วก็ไปเกิดในพบภูมิภาคหน้าที่ดีต่อไปนะครับ
ส่วนถนนเส้นนี้นะคะทางการก็ยืนยันแล้วว่ามีการเพิ่มมาตรการต่าง
เพิ่มไฟส่องสว่างเพิ่มป้ายเข้าไปเพิ่มแถบเรืองแสงเข้าไป
ให้สามารถเห็นได้ชัดเพราะว่าเส้นนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเส้นสำคัญที่ใช้เดินทางสงกรานด้วย
ใครที่ไปเส้นทางไหนแล้วก็รู้สึกว่าไม่เคยมา
ชินเส้นทางไม่คุ้นเคยนะฮะ
ก็ต้องระมัดระวังกันมากขึ้นเป็นสองเท่าเลยนะครับ